ครับเรื่องของเด็กหญิงห้าคนที่รุมทำร้าย
เด็กหญิงอีกคนนึงที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
ตกลงวันนี้ญาติพี่น้องหรือว่าตัวน้องเองเขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เห็นคลิปแล้วก็โอ้โหตกใจเหลือเกิน
นะที่ลุมกันแบบถึงขั้นให้กราบเท้าขอโทษกันเลยครับ
ขอโทษเนี่ยนะฮะให้ล้างทงล้างเท้าอะไรด้วยเนี่ย
รุ่มหนึ่งเนี่ยอายุแต่ละคนเนี่ยสิบสี่ สิบห้าปีเท่านั้น

ใช่ครับโอ้โหแล้วแม่สาเหตุคือเขาแย่งแฟนกัน

โพสต์เฟซบุ๊กโพสต์โซเชียลว่ากันอะไรกันก็เลยเนี่ยนัดมาเจอกันเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องจนได้ มีคนถ่ายคลิปแล้วก็คลิปหลุดจนได้เนี่ยฮะ
แต่ก็ดีแล้วนะฮะจะได้รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นจะได้แก้ไขกันทัน
วันนี้ผู้ปกครองทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งห้าคนกับฝั่งอีกคนนึงที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาก็มาเจรจากลายเกลี่ยกันมีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาเป็นคนกลางให้
เดี๋ยวดูนะครับว่าจบลงได้อย่างไร

เถาะอิหยังก็ได้ โอโหสิกรรมให้ลูกให้
หลานเบิดทุกคนล่ะค่ะ ก็เป็นพี่น้องกันก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคียง ให้อยู่เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าล่ะค่ะ อ่า
ผู้ใหญ่บ้านก็อ่านประกาศให้ฟังว่าตกลงเนี่ยจบลงแบบนี้นะ
ทางฝั่งที่ไปทำร้ายเขาญาติผู้ใหญ่เขาจ่ายค่าเสียหายให้คนละสี่พันบาท

น้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาอยู่กับตากับยายนะครับ
คือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันไปแล้วปัจจุบันอยู่กับตากับยาย
แล้วความจริงเด็กที่ไปทำร้ายเขากับเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาก็เป็นเครือยาศกันนะ
คือเด็กในหมู่บ้านเดียวกันพื้นที่เดียวกันความจริงก็เครือญาติกันทั้งนั้นนั่นแหละ

เด็กสิบห้าปีที่ถูกทำร้ายเนี่ยอยู่กับคุณตาคุณยายนะครับคือสาเหตุเนี่ยสืบไปสืบมา
เจ้าหน้าที่บอกว่า เด็กทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้มาจากเรื่องของแฟน เรื่องของผู้ชาย
แล้วไปโพสต์ลักษณะเยาะเย้ยต่อว่าผ่านโซเชียลกันนะก็เลยนัดมาเจอกัน
ก็เป็นเรื่องเลยทีนี้คือผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วน้อง
น้องก็ต้องจบด้วยนะ น้องเขาก็ยืนยันกับทางผู้ใหญ่ว่าเออจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ใช่โดยเฉพาะการโพสต์ผ่านโลกโซเชียลอะไรแบบนี้เนาะต้องระวังมากเลย นะฮะ
ส่วนโรงเรียนเนี่ยท่านผอโรงเรียนของเด็กบอกว่าโรงเรียนไม่ได้นิ่งเฉยนะครับเดี๋ยวก็จะให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ทั้งเด็กห้าคนแล้วก็เด็กที่ถูกทำร้ายที่เรียนโรงเรียนเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวจะให้มาทำความเข้าใจกันอีกรอบนึงนะ
ยังไงก็อยู่โรงเรียนเดียวกันเดี๋ยวโรงเรียนก็จะดูแลให้อย่างใกล้ชิด